ต่อเนื่องกันครับยังคงอยู่กับเรื่องของโลกออนไลน์
เป็นภัยออนไลน์ที่มาในรูปแบบของแชร์ออนไลน์
เมื่อก่อนเนี่ยในยุคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่วงเวลานั้น
เขาบอกว่าแชร์แม่ชะม้อยเนี่ยโอ้โหโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ
ก็มีหลายคนเสียหายจากแชร์แม่ชะม้อยไปเยอะพอสมควร
ถ้าหากว่าเปรียบเทียบนั่นคือแชร์ในยุคอนาล็อก
เข้ามามีบทบาทโลกออนไลน์เองมีแชร์ออนไลน์เกิดขึ้น
เป็นแชร์แบบดิจิทัลและความเสียหายมากขึ้นด้วย
จำนวนคนที่เสียหายก็มากขึ้นด้วย ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรามาดูกันก่อนว่าหลักๆ ถ้าเกิดแบ่งรูปแบบเนี่ยอย่างแรก
ก็คือเป็นแชร์ลูกโซ่แบบดั้งเดิม จะพูดง่ายๆก็คือเป็นแชร์แบบอนาล็อก
เป็นสูตรเดิมดั้งเดิมเลยก็คือจะมีการชวนคนมาร่วมลงทุน
นี่คือเป็นการรูปแบบแบบชวนคล้ายๆกับการจัดตั้งสหกรณ์
นะครับก็ชวนกันมาแต่สิ่งที่ได้มากกว่าสหกรณ์คือผลตอบแทน
ทำให้คนนั้นสนใจอยากจะเข้ามาร่วมวงแชร์นี้จำนวนมากยิ่งขึ้น
หลักการคล้ายสหกรณ์แต่สิ่งที่มากกว่าก็คือผลตอบแทน

วิธีการในการที่จะขยายการระดมเงิน
โดยใช้หลักการเดียวกับการขยายธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ
เช่น จัดตั้งบริษัท มีตัวแทน
หรือกองทุนรวมที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางการให้ประกอบธุรกิจ
แล้วจะค่อยๆพัฒนารูปแบบการจ่ายผลตอบแทน
เช่นเดียวกับธุรกิจขายตรง
จากนั้นครับชักจูงผู้ลงทุนให้ไปลงทุนในรูปแบบหลักทรัพย์
กองทุนหรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่มีสินค้าอ้างอิงเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค
ก็ไปอ้างอิงกับน้ำมันหรือทองคำ
หรือแม้แต่การตั้งวงแชร์เพื่อนำไปลงทุนในสินค้าที่อ้างอิงกับผลิตภัณฑ์ต่างๆในตลาดทุนนะครับ

เซ็ต ห้าสิบ นี่ก็คือหุ้นใหญ่ ห้าสิบ ตัวในตลาดหลักทรัพย์
อ้างอิงกับน้ำมัน ทองคำ ตั๋วเงิน หุ้น หุ้นกู้ หน่วยลงทุน และใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่างๆ เป็นต้น
คือพูดง่ายๆว่าแชร์แบบนี้เนี่ยเขาคล้ายๆกันกับปัจจุบัน
ถ้าเกิดว่านักลงทุนสนใจ เขาจะมีกองทุนเป็นกองทุนหุ้น กองทุนตราสารหนี้เป็นต้น
แต่พวกกองทุนเหล่านี้คือจดทะเบียนถูกต้องถูกหลักกลตมั่นใจได้
แต่แชร์แบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
เป็นการทำธุรกรรมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ถ้าจะบอกว่าเป็นแชร์ในยุคดิจิทัลก็ว่าได้นะครับ
เปิดเว็บให้คนเข้าไปร่วมลงทุนรับฝากเงินจากสมาชิกอ้างว่าจะนำเงินไปลงทุนตามธุรกิจต่างๆ
อย่างเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บ้านเอ่ยที่ดินเอ่ยหรือไปลงทุนในตลาดหุ้น
ตลาดตราสารทางการเงินธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราต่างๆเป็นต้น
แต่ต้องจ่ายการลงทุนแล้วก็ดอกเบี้ยให้กับสมาชิกตามอัตราที่กำหนดเอาไว้
ส่วนผลตอบแทนที่ได้รับเว็บเนี่ยเขาจะกำหนดเปอร์เซ็นต์การจ่ายออกเป็น สอง ลักษณะ
คือจ่ายแบบรายวัน ก็จะคำนวณเงินให้เป็นรายวัน สามารถกดถอนได้ทุกวัน
หรือแบบเป็นรอบ ซึ่งจะให้เมื่อครบรอบที่กำหนด ลักษณะนี้กดถอนเงินได้ครั้งเดียว
ตามรอบที่ครบกำหนดนะครับ เว็บไซต์ลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมปัจจุบันนี้
มีประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย รายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่นาน
แล้วก็ทยอยปิดตัวไปแล้วก็มีเปิดใหม่ขึ้นมาแทนก็มีอยู่เรื่อยๆยากต่อการตรวจสอบครับ
คือปิดตรงนี้เปิดตรงนั้นเปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ ยากเหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นการทำธุรกรรมออนไลน์
ไม่มีสำนักงานที่เป็นตัวตนที่แน่นอน แต่คนก็ยังนิยมเล่นโดยอาศัยจังหวะและโอกาส
ตอนที่เว็บไซต์เขาเปิดใหม่ๆ หวังว่าจะเข้าไปคว้าโอกาสทำกำไร แต่ก็มีไม่น้อยที่ขาดทุนนะครับ
ซึ่งผู้ที่จะเข้าไปก็ต้องยอมรับความเสี่ยงและใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วย
เมื่อวานนี้บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าจะลงทุนในแชร์เนี่ยเขามีพรบการเล่นแชร์ปี สามสี่ รองรับอยู่แล้ว
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎกติกา แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบออนไลน์นี้เองต้องระมัดระวังนะครับ
อาจจะผิดพรบการเล่นแชร์แล้วก็มีความผิดฐานฉ้อโกงด้วยทุกอย่างเราเลือกได้
ดังนั้นเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง นี่ก็คือเรื่องราวของแชร์ในวันนี้นั่นเองนะครับ